มีเหตุการณ์เกิดขึ้นล่าสุดวันนี้
คือต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อจริง
ถ้าย้อนไปเนี่ยเมื่อสิบสองกุมภาพันธ์ตอนตอนช่วงดึกดึกวันนั้นเนี่ย
มีเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งหนีแล้วสะดุดล้ม
แล้วก็ถูกผู้ชายคนหนึ่งที่เราเรียกว่าลุงเสมายิงจนเสียชีวิตใช่ไหม

พอมาตรงมาตามกันทะเลาะกันอะไรกันเนี่ย
และวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
สามีของผู้หญิงคนนั้น
ถูกกลุ่มคนเนี่ยบุกมาไล่ฟัน
จนต้องวิ่งหนีแล้วกระโดดคลองหนี
สุดท้ายจมน้ำเสียชีวิต

วันนั้นเมียวิ่งหนีสะดุดล้มถูกยิงเสียชีวิต
วันนี้ที่วัดที่งานศพของฝ่ายภรรยาเนี่ย
สามีอยู่ที่วัดถูกคนบุกมาที่วัดมาไล่ฟัน
วิ่งหนีกระโดดคลองหนีกระโดดน้ำหนี

กว่าจะงมกันขึ้นมาเจอนี่ก็เสียชีวิตแล้ว

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้นี่เองนะครับ
ส่วนนี้คือภาพความเสียใจของ

สามีภรรยาเสียชีวิตห่างกันไม่กี่วัน
แล้วถูกทำร้ายเหมือนกันเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

ถูกฟันด้วยมีดนะครับ
ที่วัดดาวคนองนะครับ
ดาวคนนองที่ตั้งศพของหญิงสาว
ที่ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อสิบสองกุมภาพันธ์ฮะ
ตรงนี้เป็นคลองประตูระบายน้ำ

ในชุมชนหลังวัดดาวคนองเจริญนครหกสิบห้า
ทางป่อเต็กตึงทางกู้ภัยก็มาช่วยกัน
งมนะครับหลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนเนี่ย
ถูกไล่ฟันแล้วก็วิ่งหนี
แล้วก็กระโดดลงคลองตรงนี้นะฮะ ศูนย์สองสี่สี่หก
สุดท้ายเนี่ยงมกันอยู่สักพักหนึ่งก็เจอร่างนะครับ

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายกิรติกกทรัพย์อายุสามสิบสี่ปีชื่อเล่นชื่อแอปนะ
กิรตินายกิรตินี่เป็นสามีของนางสาวสุจิตราเทพศิรินรัฐ
ซึ่งถูกนายเสมาหรือว่าลุงเสมาขจรพันธ์
ยิงสี่นัดจนเสียชีวิตในซอยตากศิลปสิบแปดเมื่อสิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ตามกันไปตามกันมาเนี่ยบุกมาถึงตรงนี้เนี่ย
สุดท้ายเหมือนกับมีปากเสียงอะไรกัน
วิ่งไล่เขาแล้วเขาล้มลงเนี่ยยิงเขาจนเสียชีวิตเลยนะครับ
วันนี้เนี่ยก่อนที่สามีของนางสาวสุจิตราจะมาถูกไล่ฟันจนเสียชีวิต
อันนี้ภาพเมื่อสิบสองกุมภาพันธ์นะฮะ
วันนี้นายกิรติ หรือว่าแอป สามีของสุจิตรา
วันนี้ยังเอาข้าวเอาน้ำเนี่ย ไปให้ภรรยาที่โรงศพที่วัดอยู่เลยนะ
ที่วัดดาวคนองนะครับ แล้วเตรียมจะชาปนกิจศพวันพรุ่งนี้อยู่แล้ว
อยู่ดีวันนี้ครับท่านผู้ชมครับมีกลุ่มชายชะกันห้าถึงหกคน
มีอาวุธครบมือที่เป็นมีดขี่จักรยานยนต์มากันสามคัน
ในนั้นเนี่ยมีผู้หญิงอยู่ด้วยหนึ่งคน
บุกเข้ามารุมไล่แทงไล่ฟันนายกิรติในวัดดาวคนอง
แล้วมีคนเจ็บอีกสองคนด้วยคนหนึ่งชื่อวีรพัฒน์อายุ
สิบเจ็ดอีกคนนึงชื่อกล้องเกียรติอายุสิบเก้าถูกฟันบาดเจ็บเหมือนกัน
คือเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือใครนะ
กลุ่มที่มาก่อเหตุเนี่ยคือใครตอนนั้นมันชุลมุนวุ่นวายมาก
ส่วนนายกิรติถูกไล่ฟันเขาก็วิ่งหนีแล้วก็โดดลงคลอง
สุดท้ายจมน้ำเสียชีวิตแม่ของผู้ตายนะครับ
แม่ของนายกิรตินะครับแม่บอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมทางคดีให้กับลูกชายหน่อย
ไม่อยากให้เรื่องนี้เนี่ยมันเงียบหายไปเพราะนี่คือเหตุต่อเนื่อง
ลูกสะพ้ายเพิ่งถูกไล่ยิงตาย นี่ลูกชายมาถูกไล่ฟันจนต้องกระโดดน้ำหนีแล้วก็ตาย
ขณะเดียวกันนะครับ แม่บอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยเวลาก็ประมาณ สิบห้านาฬิกาวันนี้
กำลังทำงานอยู่แล้วลูกสาวโทรมาบอกบอกพี่แอฟถูกยิงแล้วกระโดดน้ำหนีแล้วหายไปเลย
แม่ก็รีบมาดูปรากฏว่ามาถึงเนี่ย หาตัวลูกชายไม่เจออยู่ในคลอง
จนกระทั่งเขาลงไปงมแล้วก็เอาขึ้นมาได้เนี่ยก็เสียชีวิตแล้ว
ส่วนคำถามที่ว่าแล้วใครเป็นคนทำแล้วจะมีสาเหตุจากอะไร
คือแม่ของผู้ตายบอกโอ้โหคือเงียบไปเงียบไปเลยนะฮะ
ที่นักข่าวถามเนี่ยเงียบไปเลย แล้วบอกว่าไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ก็อยากรู้อยู่ว่ามาทำกับลูกชายแม่แบบนี้ทำไม
ลูกชายก็มาที่วัดคือตั้งใจมาไหว้ศพภรรยาที่ตั้งอยู่ที่วัด
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะชาปนกิจศพแล้ว
สุดท้ายเนี่ยต้องมาตายตามภรรยาไปอีกศพหนึ่งศพภรรยายังจัดการไม่เรียบร้อยเลย

น้องสาวของในแอปนะฮะในกิรติที่เสียชีวิต
สองคนครับก็ร้องไห้โศกเศร้า ญาติญาติเพื่อนก็ต้องคอยปลอบนะครับ

พอดีว่ามีน้องเขาโทรไป
เขาบอกว่า ว่าพี่แอฟโดนไล่ยิง แล้วก็กระโดดน้ำ
แต่ไม่รู้เป็นไงตอนนี้ยังหาไม่เจอเขาบอกแค่นี้ก็ตามหาเขาอยู่
แต่หนูเห็นว่าลูกอยู่ตรงน้ำตรงนั้น
ทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ทั้งทั้งที่เมียเขาก็ตาย
มันไม่มีคนขับเป็นไงหนูก็ขับไม่เป็น

ทำไมเขาต้องตามมาทำอย่างนี้
คนเจ็บอีกสองคนนะครับท่านผู้ชมครับ
ยืนยันว่าไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุเลยนะฮะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยมากันหกคนผู้ชายห้าผู้หญิงหนึ่ง

มาถึงที่วัดดาวคนองช่วงบ่ายๆเนี่ย คว้ามีดออกมาเนี่ยวิ่งมาไล่ฟันเลยวิ่งหนีกัน
ก็เลยไม่มีใครเห็นว่านายกิรติเนี่ย

เพราะแต่ละคนต่างก็วิ่งหนีตาย

พอก่อเหตุแล้วก็พากันหลบหนีไป
แล้วนอนเล่นเสร็จผมเหมือนเขาเดินมาผมลุกขึ้นมาใช่ไหมพี่

เขาจะฟันผมเอามือกันก็เลยเข้านิ้วนิ้วเสร็จปุ๊บ
แล้วก็เตะต่อยเตะต่อยหน้า

เขาเลยไปวิ่งออกไปหาใครอีกก็ไม่รู้
อืม แล้วเราได้ทันเห็นหน้าเขาไหม

คือเขาผมก้มหน้าหลบเลยแล้วทำเสร็จเขาไปเลย
เขาเจอผมเขาก็ฟันผมอีก

แล้วเขาเอาขวานปลาใส่ผม
แล้วผมก็เลยวิ่งหนีปีนปีนหนี

ได้ยินพวกเด็กบอกพี่แอฟหายพี่แอฟหาย
แล้วผมก็เลยวิ่งไปดู

เราเองก็อยู่ในเหตุการณ์อีกคดีหนึ่ง

คิดว่ามันจะเกี่ยวยงกับคดีเก่าไหม

อันนี้ผมชุดที่เข้ามาไล่ฟันพวกผม
ผมไม่รู้จักเลยครับ

สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของสามีกับภรรยานะ
แต่แหมชะตากรรมเนี่ย
โชคชะตาอะไรจะต้องมานำพาให้ทั้งสองสามีภรรยา
มาเจอเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันเลย
ภรรยาก็มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของ
ลูกสาวหลานสาวถูกยิงจนเสียชีวิต

คือลูกสาวของนางสาวสุจิตราที่ถูกลุงเสมาเขายิงเสียชีวิตนะ

น้องบอกว่าน้องเห็นเหตุการณ์ตอนนั้นนะ
คนก่อเหตุจอดรถเดินมาที่วัดดาวคนองนะครับ
มาถึงเนี่ยมาหาพี่ชายของน้อง
แล้วพูดว่าจะอะไรกับเด็กนักหนา

กลุ่มผู้ก่อเหตุเลยวิ่งเข้าไปในสาราวัด
แล้วเห็นลุงแอปที่เป็นพ่อเลี้ยงของเธอ
ก็คือสามีของนางสาวสุจิตรา

ซึ่งน้องบอกว่าวันนี้เนี่ยตั้งใจมาเคารพศพแม่มาอยู่เป็นเพื่อนแม่
ตั้งใจว่าจะมาเวียนเทียนที่วัดวันพระใหญ่วันมาคบูชา
สุดท้ายกลายเป็นว่าต้องมาเห็นพ่อเนี่ย
ที่เป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยถูกทำร้ายวิ่งหนี

ได้โพสต์ภาพขณะกำลังนั่งกินข้าว
อยู่ที่หน้าโรงศพของนางสาวสุจิตราภรรยา ที่ถูกลุงเสมายิงเสียชีวิตนะฮะ
ที่สาราสวดศพ บอกว่าวันนี้ไม่มีใครมาเขาเลยมากินข้าวกับเธอนะ
นี่เป็นโพสต์สุดท้ายก่อนเสียชีวิต ค่ะ
เหตุการณ์ต้นเรื่อง ที่เป็นปัญหากันทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะเรื่องเดียวกันหรือเปล่านะฮะอาจจะคนละเรื่องก็ได้นะครับ
ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกล้องเกี่ยวพันธุ์อะไรกันยังไงนะครับ
แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยสามีภรรยาเนี่ยการเสียชีวิตของทั้งคู่เนี่ย
เริ่มจากฝั่งภรรยาค่ำสิบสองกุมภาพันธ์ นะมี เด็กหญิงอายุสิบสี่ปีคนนึง
ชื่อน้องลำดวนนะออกจากบ้านมาแล้วมาอยู่ที่บ้านของนางสาวสุจิตรา
เพราะว่าเป็นเพื่อนกับลูกสาวนะฮะมาถึงเนี่ยก็ กลายเป็นปัญหา
เพราะว่าทางลุงเสมาที่เขาเลี้ยงดูเด็กคนนี้มาตั้งแต่เด็กเนี่ย
หลานเหมือนลูกอะเขาไล่ตามหาตามขอคืนอะไรก็ต่างนานา
จนสุดท้ายมีปากเสียงกัน แล้วก็ไล่วิ่งไล่ยิงเขาล้มลงก็ยิงเขาจนเสียชีวิตนะฮะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยนายเสมาไปมอบตัวกับตำรวจสนบุคโลนะครับ
แล้วก็ให้การบอกว่าน้องลำดวนซึ่งเป็นหลานหนีไปเล่นบ้านผู้ตายบ่อย
จนเกิดความสนิทสนมไม่กลับบ้านก็เลยโต้เถียงกันอะไรกันอะไรประมาณอย่างนี้
นะฮะก็เป็นข่าวดังอยู่วันสองวัน

ช่วงนี้เป็นช่วงของคือผู้ต้องหาเนี่ยได้ตัวเรียบร้อยใช่ไหม
แจ้งข้อหงข้อหาเรียบร้อยก็เป็นช่วงของการจัดการงานศพของนางสาวสุจิตรา

วันนี้เนี่ย เขามาเคารพศพกันฝ่ายสามีก็มาเคารพศพ
อยู่ดีใครก็ไม่รู้บุกเข้ามาไล่ฟันถึงในวัด
แต่ถ้าฟังจากน้องอายุสิบสี่ปีที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่าเห็นกลุ่มคนร้ายเนี่ย

แล้วพี่ชายเขาวิ่งหนีก็เลยวิ่งเข้ามาในวัด
ก็มาเจอลุงแอปที่เป็นพ่อเลี้ยงก็วิ่งไล่ฟันเหมือนกัน
แอปกระโดดน้ำหนีแล้วก็จมหายไปเลยแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ